สวัสดีครับมาเจอกันในเช้าวันแห่งความรักนะครับแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปแต่ละพื้นที่แต่ละภาคก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆให้คู่รักนั้นไปร่วมมีความสุขกันนะครับแต่ว่าใครจะเดินทางไปไหนมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเราจะตรวจสอบต่อเนื่องยาวไปถึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องก็คือตอนนี้ครับอากาศหนาวหายออกไปจากเมืองไทยแล้วนะครับสัญญาณที่เห็นได้ชัดก็คือตอนนี้ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของหมอกเกิดขึ้นในบริเวณตอนกลางของประเทศ

นี่คือช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับเดี๋ยวไปดูวันอาทิตย์ครับจะสังเกตว่าสีแดงๆจางลงนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามีคลื่นกระแสลมผ่านมาครับซึ่งคลื่นกระแสลมตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปรวนและเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งช่วงแรกครับจะมีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับหลังจากนั้
ก็จะมีฝนและอากาศจะเย็นลงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับหน้าตาเป็นอย่างไรนี่คือ รูปของคลื่นกระแสลมนะครับเป็นกระแสลมในระดับสูงซึ่งแน่นอนอย่างที่ได้บอกไปว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ดังนั้นครับช่วงวันเวลาที่ต้องระวังก็คือช่วงวันอาทิตย์นะครับ
โดยจากการตรวจสอบจะพบว่าในช่วงวันเสาร์ครับ
ฝนนั้นกระจายตัวบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณตอนกลางและภาคตะวันออกครับ
ส่วนวันอาทิตย์นี่จะสังเกตว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนตามทิศทางของกระแสลมเลย
ใครที่จะทำกิจกรรมดังกล่าวก็ต้องระวังกันหน่อยในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ

ส่วนคลื่นครับวันสองวันนี้อาจจะแรงหน่อยนะครับ
แต่ว่าในช่วงวันเสาร์เย็นเป็นต้นไป
คลื่นจะค่อยอ่อนกำลังแล้วก็จะสงบลงนะครับ

อากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกครับต่ำสุด สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศานะครับ
ส่วนบริเวณยอดดอยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
อีสานมีอากาศเย็นนะครับกับมีลมแรงต่ำสุด สิบเจ็ด สูงสุด สามสิบสาม ครับ
ยอดภูต่ำสุดเก้าองศาครับ
ส่วนภาคกลางนะครับอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดสูงสุดอยู่ที่สามสิบสี่องศานะครับ
ภาพรวมอุณหภูมิเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศานะครับ
ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรต่ำสุดยี่สิบเอ็ดสูงสุดสามสิบสี่ครับ

ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ

อย่างที่บอกหลังจากวันเสาร์ตอนเย็นเป็นต้นไป

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

สูงสุด สามสิบห้า ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส

ช่วงที่มีฝนตกอากาศก็จะเย็นลงบ้างนะครับ

ต่ำสุดประมาณยี่สิบสามสูงสุดสามสิบสี่องศาเซลเซียต

มีทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ